ต้องบอกว่าคนเป็นแม่ใจสลายจริงนะ

ไปถามในกลุ่มกลุ่มที่เขาเป็นคนมีลูกอะ
ปรึกษาเรื่องของคุณแม่อะไรแบบนี้นะ
ไปโพสต์ว่าลูกอายุสิบเอ็ดปี

ลายมือลูกเนี่ยด่าแบบแรงมาก

ไม่รู้จะอ่านอธิบายยังไงเพราะแต่ละคำมันหยาบจริง

นี่คือข้อความที่เขียนโดยเด็กผู้หญิงอายุแค่สิบเอ็ดปีนะคะ

ระบายความรู้สึกผ่านตัวอักษรไปถึงแม่แท้ของตัวเอง

เพราะโมโหที่แม่ห้ามไม่ให้เล่นโทรศัพท์มือถือ
ขออนุญาตอ่านเท่าที่อ่านได้นะคะคุณผู้ชม

ฉันจะต้องแบบมีเว้นวักอะเพราะบางคำ มันอ่านไม่ได้จริง อ่า

แม่เป็นจุดจุดอะไร

แม่คนอื่นเขาไม่ตีเหมือนจุดหรอก
ถ้าเป็นไปได้นะไม่อยากเกิดเป็นลูกเลย
นี่อดทนไว้นะอย่าให้ทนไม่ไหว
พูดจริงทำจริงนะ แบบนี้ค่ะ อืม

นี่คือลูก ด่าแม่เหรอคะ อืม
ลูกสาวด้วยนะคะอายุสิบเอ็ด
ด่าแม่แท้ของตัวเองแบบนี้
แม่บอกว่าเจอข้อความนี้แล้วช็อกเลย
ตกใจมาก ไม่คิดว่าลูกจะเขียนข้อความและมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวแบบนี้
แม่ก็เลยนำข้อความในกระดาษนี้ไปโพสต์ขอคำปรึกษาในกลุ่มที่เขาให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกอะค่ะ
คุณแม่โพสต์ไปว่าขออนุญาตปรึกษาหน่อยที่บ้านมีลูกสาวคนโตอายุสิบเอ็ดติดมือถือมาก
แม่พูดดีๆก็แล้วเตือนอะไรก็แล้วแต่ไม่เคยฟังกลางคืนสี่ห้าทุ่มปิดไฟแล้วยังแอบเล่นมือถืออยู่
พอแม่จะเก็บมือถือไม่ให้เล่นลูกสาวก็อารวาสตะโกนใส่แม่พอแม่ตีก็เขียนใส่กระดาษแบบนี้
ถ้าเป็นแบบนี้ควรจะทำยังไงดีคะขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ
คุณแม่ก็พิมพ์อย่างสุภาพนะ ด้วยความเป็นแม่นะฮะก็ใจสลายกับข้อความที่ลูกเขียนนะครับเนี่ย
เห็นใจคุณแม่จริงๆนะแบบนี้ค่ะทีนี้ค่ะเราก็เลยไปคุยกับในแพทย์สุริยเดลทรีปาตี
แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเด็กและวัยรุ่นนะคะ ถามเลยเกี่ยวกับเรื่องนี้ คุณหมอสุริยเดลมองยังไง อืม
คุณหมอบอกว่าเรื่องนี้นะคะเป็นไปได้ที่เด็กผู้หญิงอายุสิบเอ็ดคนนี้เป็นโรคเสพติดเกมและมือถือ
เขาเรียกเป็นโรคเลยนะ เสพติดเกมและมือถือ คุณหมอบอกว่าต้องสังเกตแบบนี้ค่ะ มีสามสัญญาณดังต่อไปนี้
ถ้าลูกของคุณใช้อินเทอร์เน็ตหรือสื่อโซเชียลมากเกินไปไม่กินไม่นอนไม่อาบน้ำจนวิถีชีวิตประจำวันมันเสียหายไปหมดอะ
อันนี้พฤติกรรมแรกที่เป็นสัญญาณไม่ดีแล้วว่าจะเป็นโรคเสพติดเกมและมือถือนะคะ ครับ
มีความต้องการใช้มือถือและอินเทอร์เน็ตมากขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อย
ไม่มีวันหยุดนะคะไม่มีวันหมดอยากจะใช้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อย
พอไม่ได้เล่นจะมีอาการฉุนเฉียวคลุ้มคลั่งไม่สามารถคุมสติอารมณ์ได้
ถ้าเข้าข่ายสามสัญญาณดังต่อไปนี้ มีโอกาสเป็นโรคเสพติดเกมและมือถือสูงมากนะคะ
เป็นโรคแล้วนะครับไม่ใช่แค่พฤติกรรมผิดปกตินะฮะ
เขาใช้คำว่าเป็นโรคเลยคุณทัศ นัยครับ
จากกรณีเด็กผู้หญิงอายุสิบเอ็ดคนนี้ค่ะประเด็นสำคัญคือคุณหมอบอกว่า
ต้องดูว่าสิ่งที่ทำให้เด็กหันไปสนใจมือถือมากกว่าคนในครอบครัวคืออะไร
สาเหตุส่วนหนึ่งต้องย้อนกลับมาดูความสัมพันธ์ภายในครอบครัวนะคะ
ว่ามีสัมพันธภาพที่ไม่ดีหรือเปล่า มีอะไรบางอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคนในบ้านสูญเสียไปหรือเปล่า
เด็กอาจจะไม่รู้ไปพึ่งใคร ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร ครับ
ก็เลยพึ่งโทรศัพท์มือถือเหมือนกับเป็นการสร้างความสุขในโลกเสมือนนะคะ
คือโลกความจริงอาจจะไม่ดีไม่ ถูกใจก็เลยไปจินตนาการในโลกเสมือนจริงคือในโลกโทรศัพท์มือถือโลกอินเทอร์เน็ต ครับครับ
เรื่องนี้ถ้าจะแก้ปัญหาด้วยการลงโทษไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดนะคะ
จะไปตีเด็กไปลงโทษด้วยความรุนแรงอันเนี้ยไม่ได้เบื้องต้นผู้ปกครองเองก็ต้องคุมสติอารมณ์ของผู้ปกครองด้วย
เพราะว่าการจะควบคุมพฤติกรรมของคนอื่นได้นั้นตัวเองต้องควบคุมพฤติกรรมของตัวเองให้ได้ก่อน
หมายความว่าพ่อแม่ต้องคุมสติด้วย เวลาเจออะไรแบบนี้อย่าไปลงโทษรุนแรง อืม ครับ
ผู้ใหญ่เองก็ควรจะควบคุมให้เด็กหยุดก้าวร้าวด้วยความสงบ
คุณหมอบอกว่าต้องใช้วิธีจับเด็ก กอดใช้คำพูดดีๆทำให้เด็กสงบอย่าให้เด็กก้าวร้าว
ควรจะนั่งคุยกันให้เด็กระบายออกมาเป็นคำพูดอะค่ะ มีอะไรพูดจากัน คุยกันถูกเนี่ยนะ คะ ครับ อ่าบอกแม่ซิอ่า
และสำคัญที่สุดก็คืออย่าใช้ความรุนแรงเข้าไปเสริม
เพราะการลงโทษเด็กที่มีพฤติกรรมรุนแรงก้าวร้าวด้วยการลงโทษที่รุนแรงเนี่ยมันไม่ได้นะ
เด็กอาจจะหยุดพฤติกรรมแบบชั่วครู่หยุดได้แป๊บเดียวแต่สุดท้ายจะกลับมา
กลับมามีอาการอีกทีเนี้ยหนักกว่าเดิมนะ แล้วทีเนี้ยมันจะเรื้อรังจนเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ก็จะยังคงมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าวแบบนี้อยู่ อะค่ะใช่ครับ ใช่ ครับ
ต้องต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเยาวชนสมัยนี้เขามีมือถือใช้กันเร็วมาก
พ่อแม่ยุคใหม่ก็จะเลี้ยงลูกด้วยมือถือบ้างแท็บเล็ตให้ดูเกมดูยูทูปต่าง
แล้วเด็กก็สมาธิสั้นอารมณ์ร้อนรุนแรงมากขึ้น
ดิฉันเคยเจอเด็กบางคนนะเอาหนังสือให้อ่านอา

ถ่างนึกว่า ไอแพด ไม่ใช่นะ
ใช่ครับบางคนเด็กร้องพ่อแม่เอามือถือให้เงียบเลยครับ

เห็นใจคุณแม่ก็ต้องช่วยกันนะคะดูแลคนในครอบครัวให้ดีที่สุด